ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

บิดาเดียวกันนะคนละมารดาคนละแม่
การก็มีเหตุ ที่ใกล้เคียง
นั่นค่อนข้างที่จะ มากหน่อย
อันนี้ก็ออกแนวไม่ได้ทำร้ายอะไรใคร

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะกลับมาพูดถึงข่าวในลักษณะที่เคยโด่งดังมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะก็คือข่าวการหลอกเอาเงินโดยที่บอกว่าใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมนะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยจะมีความเกี่ยวเนื่องกันตรงที่ว่าคุณผู้ชมได้ยินชื่อของกิมเองแซ่เตียวมาอยู่แล้วนะคะแต่อันนั้นเป็นชื่อที่ไปแปะอยู่กับข่าวของหญิงไก่ว่าเป็นพี่น้องกันแต่ก็ขัดแย้
กันขนาดที่สามารถจะเอาอีกคนนึงเข้าคุกได้โดยคนหนึ่งนั้นไปเป็นพยาน เรื่องนี้กลับมาอีกครั้งเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะว่าตกลงแล้วกิมเองเนี่ย ทำเหมือนกับที่หญิงไก่ทำเลยไหม แล้วมีคนเกี่ยวข้องเยอะไหมผู้เสียหายเยอะขนาดหญิงไก่หรือเปล่าและที่สำคัญตกลงณวันนี้เขาดีกันไหมเขามีส่วนรู้เห็นเหมือนกันหรือเปล่าที่สำคัญคนกลัวนะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วนะปัจจุบันนี้เนี่ยสองคนนี้เนี่ยเป็นขบวนการเดียว

เตียวกลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง ครับ ตกลงแล้วเรา เอางี้ทนายความสงกรานต์สามารถบอกได้ไหมว่าข่าวของกิมเอง
กับข่าวของหญิงไก่คือข่าวเดียวกันหรือเปล่า
คือกิมเองเนี่ย
ก่อนหน้านี้ ผมได้ติดตามข่าวเกี่ยวเรื่องวันธนี
กิมเอง หมอหยอง สามพี่น้องตระกูลที่ปรากฏเป็นข่าวมากที่สุดตั้งแต่คดีเครื่องราช
ต่อมาชื่อนางกมลทัศน์ธนทรตามที่ถูกกองปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนการดำเนินคดีนั้น
ต้องบอกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของทางสอบสวนกลางและกองปราบปราม
สามารถนำมาขยายผล และจดแจ้งแก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้รับทราบว่าคือนางกิมเองแซ่เตียว
บุคคลนี้นะครับต้องเรียนความเคารพครับว่าผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
มีคนแจ้งเบาะแสเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับชื่อที่ปรากฏที่เรียกยากนี่ชื่อนางกมลทัศน์เนี่ยนะครับ อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อกิมเอง ไม่รู้ว่านามสกุลเดิมเขาเป็นอย่างไร ก็รวบรวมข้อมูลต่างๆ มีด้วยกันสองส่วน อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยผมส่งให้กับพันตำรวจเอกจิรเดชพระสว่าง ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือท่านพลตำรวจโทธิราชหนองหานพิทักษ์เนี่ย
มอบหมายให้คอยประสานงานรับข้อมูลของกระผมนั้นส่งมอบ
อีกส่วนหนึ่งผมก็กลั่นกรองทางผู้เสียหาย และให้ไปร้องกับทางกองปราบปรามและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยตรง
ถ้าหากเห็นว่าเป็นความลับเกรงว่าจะไม่เกิดความปลอดภัยอะไรอย่างใดนะครับ หรือกลัว
เพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลของกิมเองเนี่ย หลังจากที่ทางผู้เสียหายไปร้องทุกข์เรียบร้อยแล้ว
ก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง กระทั่งถูกกองปราบปรามจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
ที่ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์และนำมาแถลงข่าวที่กองปราบปราม
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับ คือถ้าสมมุติจะดูจากข่าวเนี่ยนะคะ คือข่าว
ที่ว่าคนละแม่หรืออย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
แต่คือเรียนถามณวันนี้ว่า
ตกลงขบวนการที่ทนายความสงการ
เคยพูดถึงขบวนการของหญิงไก่
ซึ่งยังแฉไม่หมดเนี่ยนะคะ

ก็คือเท่าที่ปรากฏในขณะนี้
ต้องบอกว่าต่างคนเนี่ยต่างทำ

ผมว่ามีความน่ากลัวกว่าของหญิงไก่
ตรงที่บังอาจ
มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์
มีการแสดงตัวอย่างเปิดเผย

หรือข้าราชการผู้ใหญ่นั้นไม่ทราบ

ถ้าลองใช้ชื่อนางกิมเองแซ่เตียว

ในการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนก็ดี

บุคคลทั่วไปโดยวิญญูชน
จะต้องไม่รู้เลยครับว่าเขาเปลี่ยนชื่อมากี่ครั้ง

คือค่อยไต่เข้าไปไต่เข้าไป

คุณกิมเองณวันนี้ไม่ได้ใช้ชื่อกิมเองนะคะ
แต่ว่าเท่าที่มีข่าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อไปราวสี่ถึงห้าครั้งแล้ว
คือจริงแล้วมีคนไปร้อง
คือพอมีข่าวหญิงไก่ก็มีคนไปร้อง
แล้วตำรวจก็พบว่ามีคนนึง
ที่คนไปร้องมีพฤติการเหมือนกันเลย
ครับสะดุดสะดุดตรงที่ว่าหนึ่งเลขบัตรสิบสามหลัก
ของผู้หญิงที่ชื่อกมลทัศน์
ก็เลขบัตรสิบสามหลักซึ่งสอบสวนกลางเนี่ย

เขาก็ตั้งตัวละครขึ้นมาสามตัว
ตัวแรกคือนางวันธนีหยกรัตนาการคือหญิงไก่
ตัวที่สองคือหมอหยองเพื่อตรวจสอบ
อันที่สามก็คือกิมเองขณะนั้นเนี่ย
ก็คงจะไม่ได้ลึกไปถึงขนาดคนที่มาร้องชื่อกมลทัศน์ให้รับทราบ
กระทั่งเมื่อมีผู้มาร้องต่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองปราบปราม
จึงนำเลขบัตร สิบสาม หลัก ชุดสืบสวนมาตรวจสอบ
อ้าวเป็นคนคนเดียวกันคือกิมเอง
กับที่เคยมีประวัติที่ต้องคดีอาญาสำคัญ
เพราะฉะนั้นแล้วจิ๊กซอต่างๆ จึงถูกตรวจสอบเกิดขึ้น
ว่ามีกระบวนการเกี่ยวข้องอย่างหรือไม่อย่างไร
กระบวนการแรกที่มีการพูดเสมอว่ามีคนมีสี
ขณะนี้เรายังไม่บอกแน่ชัดว่าสีนั้นเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
จนกว่าจะมีการตรวจสอบเสียก่อน
เพราะอาจจะเป็นการแต่งกายเรียนแบบ
หรือเป็นการที่หญิงไก่อุปโลกก็อาจเป็นได้เหมือนกับของกิมเอง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมาดูว่าบุคคลมีสีของหญิงไก่ที่ปรากฏในภาพ

และของกิมเองที่ปรากฏในภาพ ที่มีนะครับ
ถ้าเป็นบุคคลตรงกันทั้งหมด

แต่ว่าถ้าสมมุติเราคุยกันนะวันนี้เนี่ยแปลว่าเรายังไม่สามารถเชื่อมโยงได้
เดี๋ยวต้องรอวันนี้ยังไงครับที่เราไปร้องปปงเนี่ย
เชื่อมโยงหรือไม่เชื่อมโยงดูการทำธุรกรรมทางการเงิน ค่ะ
ว่ามีการโอนเงินเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเครือข่ายใครบ้าง
อันที่สองทางการติดต่อสื่อสาร
ทางที่สาม ทางการตรวจเยี่ยมที่ทัณฑสถานหญิงกลางคลองเปรม
เพราะฉะนั้นแล้วบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยความเคารพครับ
ผมเชื่อครับว่าพนักงานเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
เขามีแนวทางสืบสวนสอบสวนกระบวนการเครือข่ายเป็นใยแมงมุมนี้เรียบร้อยแล้ว
เพียงแต่ว่ารอเวลาระยะเวลาจะเข้าดำเนินการจับกลุ่มและจะดำเนินการอย่างไรเท่านั้นเอง ค่ะ
ตามข่าวเนี่ยนะคะพูดถึงผู้เสียหายเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยจำนวนเดียวคือประมาณสองล้านเก้าแสนกว่า
ครับจริงแล้วต้องมีมากกว่านี้เพียงแต่ว่าน่าจะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานเอกสารหลักฐาน
ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ดังที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบว่า ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านพลโทธิรัตน์หนองหานพิทักษ์เนี่ยมอบหมายให้กับพลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุข รองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
พลตำรวจตรีชวลิตแสงพืชรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางรักษาผู้การกองปราบ
ในการสืบสวนสอบสวนขยายผลเครือข่ายต่างๆ ต้องบอกว่ารวดเร็วนะครับ ที่เห็นเงียบๆเนี่ยท่านทำงานเสมอชุดสืบสวนของกองปราบปรามลงพื้นที่ สอบสวนกลางลงพื้นที่ ค่ะ
แม้กระทั่งตำรวจของหน่วยงานต่างๆของสอบสวนกลางทั้งหมดแม้กระทั่งปอท จะเช็คตรวจสอบแม้กระทั่งในระบบการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในระบบ อินเทอร์เน็ต อ่าค่ะที่
ครับ ครับ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยมีที่แจ้งเข้ามาส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกิมเองเนื่องจากว่าเขาใช้ชื่อกมลทัศน์ จนกระทั่งท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางได้ท่านมาได้มาแถลงข่าว ว่านางกมลทัศน์คือกิมเอง เพียงแต่ว่าเขานำภาพหลักฐานสำคัญสำคัญเจอลักษณะแบบไหน บ้างคือมีไหมคะที่พูดแยก จากหญิงไก่นะ อ่า ค่ะ ค่ะ ส่งให้กับผมเช่นภาพที่นั่งและมีคนมีสีนั่งซ้ายขวา สองพฤติกรรมที่แอบอ้างโครงการต่างๆ นำไปเรี่ยไรพี่ อ่า ค่ะ

ตอบคำถามดิฉันอยู่แล้วนะคะคือว่าคือถ้ามองจากข่าวรายละเอียดที่ออกมาจากตำรวจตอนนี้เนี่ย ครับ
ของทางคุณกิมเองเนี่ยดูเหมือนจะมีเหมือนกับวงจะกว้างกว่า
และเปิดเผยกว่า ใช่ไหมคะอย่างของหญิงไก่เนี่ย ถูกต้อง
เราไปเจอลักษณะที่เขาอาจจะมีการแอบอ้างแต่ว่า ผลกระทบ อ่า หลบหลบซ่อน
ผลกระทบจะไปเจอคนที่เป็นลูกจ้างซะเป็นส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจถูกแล้วว่าของคุณกิมเองเนี่ยเปิดออกมาได้ใหญ่กว่า
คำถามก่อน เพราะเดี๋ยวจะลองคุยกับตำรวจด้วยนะคะ ครับ
คำถามถึงทนายสงการคือว่าคือถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเกษียณแล้ว
หรือว่ายังอยู่ในราชการก็แล้วแต่ของคุณกิมเองเนี่ย
ทนายความว่าสมรู้ร่วมคิดหรือโดนหลอกเหมือนกัน ใช่ค่ะ ของกิมเองนี่แหละครับ
ผมดูแล้วกิมเองน่ามีลักษณะพฤติการเนี่ยไม่แตกต่างจากเดิมที่เคยถูกศาลจำคุกพิพากษา
ของหญิงไก่เนี่ยพูดง่ายๆจะดำเนินคดีส่วนมากกับลูกจ้าง
ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็บอกว่าแกดำเนินคดีลูกจ้างและการแสดงออกกับบางคนเท่านั้น
แต่ของกิมเองเนี่ยหนึ่งกับเจ้านาย สองกับคนที่มีสี สามเกี่ยวกับคนมีฐานะ
อันที่สี่กับพ่อค้าและประชาชนส่วนน้อย คือบุคคลเหล่านี้คือเป้าหมายของกิมเอง ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะคุยกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ประสานกันอยู่อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาว่ารายละเอียด
ผู้เสียหายมีแค่นี้หรือและข้าราชการโดยเฉพาะที่ยังอยู่ในราชการนั้น
โดนหลอกให้เข้าร่วมขบวนการหรืออยู่ในขบวนการจริงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์ค่ะ

เพราะเอิญว่าข่าวมาช่วงท้ายสัปดาห์แล้วเว้นวันหยุดไปสองวัน
คนก็เลยต้องการรายละเอียดมากขึ้นค่ะ
ว่าณตอนนี้เนี่ย เอาเฉพาะในมือของท่านก็ได้
ตกลงแล้วผู้เสียหายจากกรณีของคุณกิมเองเนี่ย
มีรายเดียวสองล้านเก้าแสนกว่าหรือว่าจะมีตามมาอื่นอีกคะ
ก็ ลักษณะคดีประเภทนี้ เราเชื่อแน่ว่าเขาคงไม่ได้ทำรายเดียวนะครับ ค่ะ
หลังจากที่เป็นข่าวไปแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนนะครับ
ที่ช่วยกันทำความจริงเหล่านี้ให้ปรากฏสู่สังคม
แล้วก็ง่ายในการที่จะติดตามผู้เสียหาย
ตอนนี้ก็มีผู้เสียหายทยอยเข้ามาหลายรายแล้วครับตอนนี้
ตามข่าวที่บอกว่า ค่ะท่านขออภัยค่ะ
ล้านเก้าแสนกว่านี้เนี่ยนะคะจากการโอนเงินไปสิบเจ็ดครั้งเนี่ย
ผู้เสียหายคือรายเดียวถูกไหมคะ

อันนี้คือลายที่ที่หลังจากที่เกิดคดีวันธนีแล้วเนี่ยนะครับ
ก็มีข้อมูลว่าเชื่อเชื่อว่าแนวโน้มว่าจะเป็นกิเมงนะครับ
มาให้ข้อมูลเราซึ่งตรวจสอบไปแล้วเนี่ย
เขาก็ซ่อนเล้นอำพางตัวเองมาก
ที่ไม่สามารถที่จะนำไปสู่คนชื่อกิมเองเดิมได้เลยนะครับ
แต่ในที่สุดแล้วก็เราก็สามารถพิสูจน์ทราบจนได้นะครับ

เขาก็เลยเอาข้อมูลนี้มาให้นะทางทางฝ่ายสอบสวนกลาง
เราก็เริ่มสืบจากคดีนี้ก่อนนะครับ
แต่พอพอรู้ข้อที่จริงแล้วเนี่ย
ทำให้เราเชื่อแน่ว่าคดีประเภทลักษณะอย่างนี้
ไม่น่าจะมีผู้เสียหายรายเดียวนะครับนะครับ

อันนี้เป็นข่าวนี้ก็สองสามรายแล้วนะครับ

คือเป็นจำนวนเงินค่อนข้างมากหน่อยนะครับ

ข่าวที่สาวมาถึงคุณกิมเองเนี่ย
เพราะผู้เสียหายไปแจ้งแค่ว่าตัวเองโดนหลอกแบบไหน
หรือผู้เสียหายคิดว่าจะเกี่ยวกระบวนการกับหญิงไก่คะ
คือคือเขาสงสัยยังไงเขาถึงมาแจ้งในช่วงจังหวะ
ใกล้กับข่าวหญิงไก่ยังไม่จางซะทีเดียวนะคะ

ก็คือเขามีข้อมูลอยู่บางส่วน

พอมีข้อมูลอยู่บางส่วนว่า สงสัยใช้คำว่าสงสัย
สงสัยว่าจะเป็นกิมเองในอดีต

เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยหมายถึงผู้ต้องหารายเนี้ย
ก็เปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลหมดทุกอย่างเลย

เดิมทีเนี้ยชื่อเป็นใครอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ตำรวจต้องใช้ความพยายามที่จะตรวจสอบพยานฐานอื่นๆประกอบเนี่ย ค่ะ
นะครับทำให้ทราบได้ว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะครับ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาเขาสงสัยแล้วเขาก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เขาน่าจะถูกหลอกแต่เขาก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะผู้บัญชาการคือข่าวนี้เนี่ยนะคะ
พอในในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานี้เนี่ย
คนที่อ่านข่าวนี้ต้องการการยืนยันจากท่านมากที่สุดเลยว่า

คนที่อยู่ในขบวนการเดียวกับกิมเองเนี่ย
มีข้าราชการซึ่งยังรับราชการ
อยู่ในปัจจุบันร่วมด้วยเหรอคะ?

พฤติการของผู้กระทำความผิดลายนี้เนี่ย
เริ่มต้นด้วยการที่ทำให้คนเชื่อ

ความเป็นธรรมนี้ไม่ต้องร้องขอนะบางที
ที่เขาไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใครเนี่ย
นะครับสองเนี่ยเขาเจตนาทุจริตที่เข้ามาร่วมด้วยมากน้อยแค่ไหนเพียง
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ข้อจริงมันเป็นอะไรที่ปกปิดไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวมีการซักถามรายบุคคลข้อจริงเหล่านี้ก็จะปรากฏออกมา
อันนั้นพอถึงความจริงปรากฏแล้วเนี่ย
เราก็จะดำเนินคดีทุกรายไป
ไม่ต้องกังวลว่ารายไหนเป็นฆาตการ

ค่ะคือคำตอบคือว่ามีข้าราชการอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
คือเอาเท่าที่ท่านทราบตอนนี้เนี่ยนะคะ

ข้าราชการเหล่านั้นเนี่ยโดนหลอกหรือว่าก็ร่วมขบวน

ไม่มีอะไรทุจริตอะไรต่างเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับ

ค่ะ ขอสุดท้ายค่ะ ค่ะผู้บัญชาการขอสุดท้ายนะคะว่า ถูกครับครับ
เอาเท่าที่ท่านทราบตอนนี้เนี่ยนะคะ
ขบวนการของหญิงไก่กับขบวนการของกิมเอง
คือขบวนการเดียวกันไหมคะเป็นเครือข่ายเชื่อมกันไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลยครับสองคนนี้เป็นพี่น้องร่วมบิดาเดียวกัน
ต่างมารดานะครับต่างคนต่างแยกกันทำ
ครับครับคนละวงเลยครับคนละวงเลย
ค่ะ ครับและโดยที่พฤติการที่ผ่านมาเนี่ย
เขาสองคนเนี่ยไม่ไม่ไม่ลงกันอยู่แล้วนะครับ

ต่างคนต่างเดินนะครับต่างคนต่างเดิน

ท่านแถลงข่าวทีหน่อยก็ดีนะคะ
ช่วงนี้เพราะถือว่าข่าวนี้คนหันมาสนใจ

ข่าวหญิงไก่ขอบคุณผู้บัญชาการนะคะ
ขอบคุณครับยินดีครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทนายสงการนี่ข่าวใหญ่อย่างที่ทนายบอกจริง

รอดูว่ามีผลประโยชน์เกี่ยวข้องหรือไม่

ไปยื่นปปงนี่ไงครับ อันนี้ที่ไปมาวันนี้
ถูกต้องครับ คือการชงเรื่องคือ ค่ะ
ให้พนักงานสอบสวนของกองปราบปราม
ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พนักงานเจ้าหน้าที่ของปปงเนี่ย

คือจะรู้เลยว่าว่ามีผลประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์
ตรวจสอบจากการทำธุรกรรมครับคุณจอมขวัญครับ

โอนเงินไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
แม้กระทั่งการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์มือถือ
ทางอินเทอร์เน็ตก็ดี หรือทางวิธีหนึ่งวิธีใดก็ดี

เมื่อสักครู่นี้ถ้าฟังคำสัมภาษณ์ของผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะคะ
ก็ชัดเจนว่าไม่มีตัวเชื่อมกันเลยนะคะ
ครับก็คือคนละวงเลยครับ คนละวงนะคะ
และพฤติการหากินก็แตกต่างกัน

หญิงไก่หากินกับลูกจ้าง
กิมเองหากินกับคนที่มีฐานะ
คนร่ำคนรวยพ่อค้า

บุคคลที่อยากได้รับเครื่องราชบางส่วน
ทีนี้เนี่ยในส่วนของข้อมูลที่ออกมาแล้วของทางกิมเองแซ่เตียวเนี่ยนะคะ
ที่เป็นข่าวเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพูดถึงข้าราชการค่อนข้างมาก
แต่ทีนี้จะเข้าในลักษณะว่าถูกหลอกมาเหมือนกันหรืออย่างไรเนี่ย

คำถามคือว่าขอนิดเดียวจะจบรายการ
ตกลงหญิงไก่ที่ทนายสงการให้ข่าวมาเรื่อยว่าข้าราชการจะเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ข้าราชการเหล่านั้นที่พูดถึงเขาเนี่ยเขาตั้งใจร่วมขบวนการหญิงไก่หรือเขาถูกหลอก
ก็เดี๋ยวดูผลประโยชน์ของปปงที่ตรวจสอบของหญิงไก่จะเสร็จแล้วครับ
ผมว่าอีกไม่นานคงจะฟังข่าวดีจากท่านเลขาธิการปปงตรวจสอบเรื่องของหญิงไก่
แต่ตอนนี้ผมเป็นห่วงที่ทันทสถานหญิงกลางคลองเปรม
เพราะว่าสองพี่น้องขณะนี้อยู่ที่แห่งเดียวกัน

ตัวน้องหญิงไก่เข้าไปเนี่ยครับ
เอาผู้คุมนักโทษที่อยู่ที่ต้องขังต่างๆปวดขมับ
และเมื่อหญิงกิมเองหรือหญิงตุ่มเนี่ยเข้าไปอีก
ผมว่าผู้คุมต้องกินพาราวันละหลายเม็ดแน่นอน
แต่คุณกิมเองเขายังเข้าไม่ถึงแดนในมั้งคะ

หญิงไก่อยู่ด้านในก็ต้องเอ่อมีปฏิกิริยามากพอสมควร

คนเราเคยมีเรื่องบาดหมางคาจงคาใจกันอยู่
แต่ต้องกระซิบนิดหนึ่งครับว่าหญิงไก่อยู่ในนั้น
มีคนรายงานผมว่าสบายเหลือเกิน
มีคนเดินติดตามคอยห้อมล้อมคอยนวดคอยพัดคอยวีตลอดเวลา

ก็คือบางทีนางแกล้งล้มบ้างแกล้งป่วยบ้างอะไรบ้าง
เอาผู้คุมปวดขมับ เดี๋ยวบอกกลัวฆ่าตัวตายบ้าง
ดังนั้นขณะนี้ในเรือนจำนะครับ
ทัณฑสถานหญิงแห่งนี้ติดกล้องวงจรปิดหลายสิบตัวแล้วครับ

ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดหญิงไก่เกิดเป็นอะไรไปขึ้นมา
ผู้คงผู้คุมโดนสอบผู้ต้องขังต่างๆต้องเดือดร้อนอีก
เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าระหว่างหญิงไก่กับหญิงตุ่มเนี่ย
ผมว่าสองหญิงนี้คือสองหญิงที่คนไทยต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ

ตอนนี้คดีของหญิงไก่ลูกจ้างเนี่ยสบายใจหมดได้ทุกคนหรือยัง
ก็คือเพิ่งทราบข่าวล่าสุด นะครับ อืม

เจ้าของสำนวนคดี พ่อน้องก้อยแม่น้องก้อย โทรศัพท์แจ้งมาเมื่อวานซืน
บอกว่าท่านพลโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีนโยบายชัดเจนแล้ว

ก็ต้องกลับขอบคุณท่านพบชนด้วย
หลังจากท่านตกเป็นเป้า ตั้งนานทำให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์จริงๆแล้วเนี่ย

แต่พนักงานสอบสวนไม่ทราบว่าคนใดไปดำเนินการดังกล่าว

เดี๋ยวความคืบหน้าเรายังติดกันอยู่อีกคดีหนึ่งนะคะ
คุณประนอมแรงงานไทยจากไต้หวันเดี๋ยวไว้วันหลังนัดมาคุยกัน
วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้จะเป็นข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวนะคะ
แต่ความคืบหน้ารอการยืนยันจากตำรวจสอบสวนกลางวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป